เพราะว่าตอนนี้มีนักประดิษฐ์ชาวฟินแลนด์
เขาประดิษฐ์แว่นสายตาธรรมดาธรรมดา
ที่สามารถมีจอแสดงผลได้ด้วย
อาจจะมองว่าฉันก็ใส่แว่นสายตาอยู่แล้ว

เขาเลยตอบโจทย์มาในเรื่องนี้นะครับ
แว่นสายตาที่อาจจะมีจอแสดงผล
กำลังจะเข้ามาปฏิวัติวงการแว่นสายตานี้แล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่ายุคของแว่นตาอาชียะอาจจะหมดลงแล้ว
หลังนักประดิษฐ์ฟินแลนด์ได้คิดค้นแว่นตาธรรมดาธรรมดา
ที่สามารถเป็นจอแสดงผลได้ด้วย
อาจจะไม่เหมาะสมหากจะสวมใส่ในชีวิตประจำวัน
เพราะบางคนก็มองว่าดูไฮเทคไปหรือเปล่า

จึงคิดค้นแว่นตาขนาดธรรมดาธรรมดา

แล้วก็สวมใส่ได้แบบดูดีด้วยนะครับ
กรอบของเลนส์นั้นแสดงผลมีขนาดเพียง หนึ่ง มิลลิเมตร
น้ำหนักก็เบานะฮะสวมใส่ได้ง่ายนะครับ

ก็ยังสามารถที่จะแสดงผลได้อย่างอัจฉริยะด้วยนะครับ
โดยแว่นตานี้นะครับได้ถูกคิดค้นมา
โดยนักประดิษฐ์ชาวฟินแลนด์นะครับ
ก็น่าจะเป็นการปฏิวัติวงการในอนาคตต่อไปนะครับ